ตลอดตลาด
มาจ้าคุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่ช่วงตลอดตลาดวันนี้นะคะ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันก่อนเลยจ้า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ค่ะ
วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
สะโพกไก่นะคะกิโลกรัมละหกสิบบาทค่ะ
เนื้อแดงวัวกิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาท
ตามมาด้วยราคาของผักกันบ้างคุณผู้ชม
ผักกาดขาวกิโลกรัมละ สามสิบแปด บาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละสามร้อยบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทจ้า
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหมยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดนะจ๊ะ
อาจจะเป็นข่าวดีว่าราคาผักชีลดลงแล้วนิดนึง